ก็คือตอนเป็นแอร์เราก็ไม่เคยคิดเลยว่า
มันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ที่ทำให้เราตกงานได้ทันทีค่ะ
บางทีเจอผู้โดยสารแปลกๆ เจอเพื่อนร่วมงานแปลกๆ

แล้วก็ทำงานกับธรรมชาติก็แบบมีความสุขดีค่ะ
คุณค่าของการเป็นแอร์กับคุณค่าของการเป็นชาวสวน

เป็นความฝันมาตั้งแต่แรกเลยว่าอยากเป็นแอร์
คนก็จะคิดว่าเป็นแอร์จะแบบสวยๆนะคะ
แต่จริงๆแล้วก็เป็นงานที่
ต้องใช้ความอดทนสูงมากทีเดียวค่ะ
ด้วยความที่เราต้องบินไปทั้งอเมริกาเกาหลีนะคะ
เรื่องการปรับเวลาการนอนเนี่ย

โดยที่แบบเคยไม่ได้นอนวันกว่าๆเลยอะค่ะ

จริงๆแล้วตอนแรกอะก็คืออยากเป็นแอร์ไปเรื่อย
แต่พอเราทำมาสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยสุขภาพเรามันไม่ค่อยไหวนะคะแล้วก็รู้สึกว่า เราอาจจะทำงานเนี้ยได้ไม่ค่อยนาน แล้วก็ มีเหตุพลิกผันที่แบบว่า
พอโควิดปุ๊บบริษัทเลยขอให้เราแบบว่า
อาสาสมัครนะคะ หยุดงานโดยไม่รับเงินเดือนได้ไหม
ตอนนั้นเราก็โอเคมันก็

ก็เลยแบบว่าโอเคอาสาไม่ทำงาน

แล้วก็เห็นเขาปลูกต้นกระบองเพชรมานานแล้วประมาณสิบกว่าปีอะค่ะ ไม่

จนเมื่อประมาณปี สอง ปีที่แล้วก่อนโควิด ตอนเป็นแอ
เราแบบเฮ้ยนี่มันต้นอะไรอะแบบน่ารักจัง
มีต้นหนึ่งที่อยู่ในสวนที่บ้าน แล้วเราก็แบบถามเขา

แล้วเราก็เริ่มมาช่วยเขาเพาะปลูกตอนนู้นที่ยังเป็นแอร์อยู่
มีเวลาว่างก็มาช่วยพี่สาวปลูกต้นไม้ค่ะ
ก็คือเรามาเลี้ยงอยู่ในโรงอบนะคะที่นี่ค่ะ
ปกติแล้วความจริงแล้วกระบองเพชรเลี้ยงในโรงเปิดก็ได้นะคะ
แต่ว่าถ้าเลี้ยงในโรงอบแบบนี้นะคะ จะทำให้ผิวไม้ค่ะสวยขึ้นค่ะ
อันนี้ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นสายพันธุ์ยิมโนคาลิเซียมค่ะ
หลังจากที่แนนแบบเกิดช่วงโควิดนะคะแล้วแบบว่าโดนผลกระทบ
ตอนแรกเขาก็คิดอยู่ว่าเขาจะไปสมัครงานอะไรดีไหม
แต่เราก็ชวนเขาว่าเออมาทำกระบองเพชรด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะ
เราพอดีว่าตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้อินนะคะ

แต่เขามาเจอตัวนี้ค่ะ มาเจอยิมโน ตัวนี้
วาตาลีออกโชนะคะแล้วเขาเห็นว่ามันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะค่ะ

น่ารักเหมาะกับผู้หญิงอะค่ะเขาก็เลยเริ่มอิน
แล้วก็เริ่มที่จะมาปลูกกับเราอะค่ะแล้วก็เริ่มช่วยขยายพันธุ์
เราก็ค่อยๆสอนวิธีการเปลี่ยนดิน วิธีการปลูก
ระวังเรื่องแสงแดดหรือวิธีการรดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
เราค่อยๆ train น้องเหมือนเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ว่าพี่สาวคือมีโรงเรือนที่พร้อมอยู่แล้ว

แต่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาปุ๊บแล้วโรงเรือนยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยค่ะ
บางส่วนที่ได้รับแสงแดดไม่เพียงพออาจจะตายได้หรือเน่าตายได้เรื่องปริมาณน้ำค่ะ
เริ่มทีนะคะจากกระบองเพชรนะคะ จะมีแค่โทนสีเดียวคือสีเขียวแบบนี้นะคะ
เรานำเข้าจากญี่ปุ่นไต้หวันนะคะ มาพัฒนาต่อยอดนะคะ
จากที่มีสีเหลืองนะคะ ขั้นแรกนะคะ มีสีเหลืองสีแดงนะคะ
กลายเป็นคนไทยเราเก่งมากนะคะ เราทำได้สีชมพูนะคะ
สีซีเปีย สีม่วงนะคะ สีแดงได้หลายเฉดสีเลยที่เห็นตรงนี้นะคะ
อย่างตรงนี้ที่เลี้ยงไว้ก็จะเป็นไม้ชำหน่อของคนที่มีชื่อต่างๆนะคะ
สมัยก่อนก็คือเขายังไม่ได้ตั้งเป็นชื่อ nickname หรือชื่อโค้ดนะคะ
เพราะว่าด้วยความที่ว่ายังไม่ได้เป็นกระแสที่แบบฮิตขนาดนั้น
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ พอมันฮิตปุ๊บ คนหาซื้อจำนวนค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ
แต่ละส่วนก็พยายามที่จะทำให้ไม้โคลนของตัวเองมีชื่อนะคะ
โดยการที่เราตั้งชื่อโคลนไว้เพื่อให้รู้ว่าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรค่ะ
ด้วยความที่ว่าอย่างฝักหนึ่งอะค่ะ มันจะให้เมล็ดมากกว่า หนึ่งพัน เมล็ดอะค่ะ
มันทำให้เราขยายจำนวนได้เยอะแล้วก็เร็วขึ้นค่ะ
แล้วประจวบเหมาะกับสภาพอากาศที่เป็นแบบร้อนชื้นอย่างเงี้ยค่ะ
สายพันธุ์ยิมโนก็เลยขยายง่ายในเมืองไทยค่ะ
แล้วก็ต่างชาติก็มาหาซื้อในเมืองไทยเยอะมากค่ะ
เหมาะมากค่ะ เหมาะกับการเลี้ยงสายพันธุ์นี้ค่ะ
และที่ตอนนี้ที่พัฒนากันมาไกลก็คือ
อย่างคนนี้ค่ะ ปกติแล้วเราจะไม่มีเป็นโคลนสีดำใช่ไหมคะ
แต่อันนี้คือคนไทยเราเก่งมากๆนะคะ
ไม้สวยด้วยเข้ากับชื่อด้วยมันก็ยิ่งทำให้ไม้ดูโดดเด่น
แล้วก็หลายๆคนก็อยากจะนำไปเลี้ยงต่อค่ะ
ที่โดดเด่นที่สุดตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือ
อาจจะเป็นสีโทนสีชมพูออกส้มๆแบบนี้นะคะ
หรือแบบออกบ้างแดงๆแบบนี้ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่พยายามทำเราอยากได้มีความหลากหลายมากขึ้น
ก็คือจะเป็น pattern ที่แบบ ด่างกระจายสีพาสเทลแบบนี้ค่ะ

ลูกค้าก็รอคิวที่จะมาอุดหนุนเยอะมากค่ะ แต่ก็ทำไม่ทัน
ตอนแรกเขาท้อเพราะว่าเขายังไม่เคยออกงานอีเวนต์

เขายังไม่มั่นใจว่ารายได้มันได้ประมาณเท่าไหร่แล้ว
ต้นไม้ต้นหนึ่งเราจะขายได้ราคาเท่าไหร่

เขาก็จะได้เงินแบบเกือบเกือบแสนนะคะมันมันอยู่ได้แบบสบายๆอะค่ะ
เขาเริ่มมาเครียดกับรายจ่ายที่เขาแบบยังมีหนี้บัตรเครดิตหรือแบบ
หรือแบบหลาย ๆ อย่างที่ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ย

อ่ารายได้ให้เงินพ่อแม่แล้วก็เอามาตั้งตัวในการขยับขยาย
เรื่องการแบบว่าขยายโรงเรือน
แบบนี้ค่ะ แล้วก็ผ่อนบ้านผ่อนที่ดิน อื

หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าอึดอัดเหนื่อยแบบว่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือผื่นขึ้นทั้งตัวเลย เพราะว่าอากาศแห้งบนเครื่องบิน บางทีเจอผู้โดยสารแปลกๆ เจอเพื่อนร่วมงานแปลกๆ แบบนี้เราก็จะมีภาวะเครียด

ก็คือตอนเป็นแอร์เราก็ไม่เคยคิดเลยว่า มันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ที่ทำให้เราตกงานได้ทันทีค่ะ
คราวนี้เขาต่อสัญญาไปเรื่อยมันไม่ค่อยมีปัญหา
ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงระดับหนึ่งเลยนะคะ
ก็ไม่เคยคิดว่าจะมีจุดนี้แล้วก็ทำให้นึกได้เหมือนกันว่า มันควรจะมี อาชีพสำรอง
ตกมาจะได้ไม่เคว้งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่เราชอบหรือทำอะไรอะค่ะ ถ้าทำด้วยใจรักจริงๆอะสุดท้ายมันจะมีช่องทางของมันเองค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆก็สามารถทำได้แล้วก็นำมาเป็นอาชีพได้จริงๆ
ไม่มีความช้าในทุกอาชีพ แต่ต้องเริ่มค่ะ
สวัสดีครับทุกคน